อุ๊ย

จับให้แน่น
จับอันนี้

สาม แม่ดึงเอ๊ะ เอ๊ะดึงด้วย ใช่ค่ะ

มือเริ่มเริ่มปลายเริ่มจับ

เดือนครับ เป็นยังไงบ้างพี่พัฒนาการแปดเดือน เร็ว

บางวันตื่นมาเอ๊ะทำไมลูกหน้าตา

วัน แล้วก็ตัวหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตื่นขึ้นมาปั๊บ

อันนี้ถือว่าแบบเป็นน้องแบบเลี้ยงง่ายเลยใช่ไหมคะ?

แค่ โอเคค่ะ โอเค เล่นไว้ก่อนกำลังเล่นไว้ก่อน ยังไง เขา

อยากได้ความสนใจอะไรอย่างนี้
ถ้าไม่อุ้มไม่จับไม่อยู่ใกล้เขาอะไร
เขาก็จะเรียกโวยวายเรียกหาเฉย

ช่วงนี้เหมือนเลยเป็นช่วงที่พาออกเที่ยว

คือช่วงนี้พยายามที่จะให้เขาออกมา

ก่อนหน้านี้ตอนที่เขาเริ่มจำหน้าคนได้ปั๊บเนี่ย
เขาเอาแต่พ่อแม่อย่างเดียวเลย
พอเจอแม้แต่คุณปู่คุณย่า

ก็เลยพยายามที่จะออกมาให้เจอคนบ่อย
ช่วงนี้รู้สึกจะคุ้นเคยมากไปนิดละ

มากอะก็ไม่เคยมีอะไร

มีสิ
แล้วแบบ รอคอยเข้ามาทั้งชีวิตอะครับมันก็
มันก็แบบเราก็ทุ่มให้เขาทุกอย่างที่เรามีในชีวิตนี้แหละ

เห็นรู้สึกว่าเขามีอะไรแปลกใหม่ทุกวัน
บางวันก็จะรู้สึกว่าเขายิ้มอีกแบบนึง

เมื่อเช้าเลยเพิ่งเห็นเขายิ้มให้พี่

ก็ยิ้มให้แบบเหมือนเจ้าชู้นิดนึง

เพราะก่อนหน้านี้ก็คือประมาณอาทิตย์ก่อนหน้านี้

แต่เมื่อเช้านี้อยู่ดีก็ยิ้มให้เขาเฉยเลย

ช่วงนี้ยังยังแค่พยายามให้เขาให้เขา
รู้เรื่องให้เข้าใจอะไรนู่นนี่

ยังไม่ถึงขนาดว่าแบบตั้งวางแผนว่าจะเข้าวงการหรือว่าอะไร
ตามพัฒนาการเขาเลยช่วงนี้แล้วแต่เขาชอบ
เขาอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรก็เต็มที่
เป็นห่วงห่วงกันคนละเรื่องมากกว่าค่ะ

กันบ้างไหมคะเรื่องการเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกันเรื่องเลี้ยงลูก

จริงแล้วก็บางที

แบบว่าเหมือนพัฒนาการเขาเพิ่มขึ้นใช่ไหมค
เพราะฉะนั้นการเลี้ยงมันก็ต้องถูกปรับไปตามอายุเขา

ช่วงนี้เขาสามารถอย่างนี้ได้แล้วนะอะไร
ค่ะ ใช่ เดินทางไกลๆน้องเป็นยังไงบ้าง

ก่อนหน้านี้ก็เลยพยายามที่จะให้เขา

ไปใกล้ไปภูเก็ต

จนกระทั่งไปต่างประเทศ

ก็ไม่ไกลมากแต่คราวนี้

แฮปปี้แล้วก็ช่วยรับแขกด้วย
เพราะว่าพาผู้โชคดี

ตอนไปกันยี่สิบกว่าชีวิต

แล้วก็ชอบน้ำทะเลชอบอยู่กลางแจ้งค่ะ

ชอบเล่นน้ำมาก กรี๊ดมาก ใช่ชอบมาก

ท่านี้เลยค่ะท่านี้เลย ใช่ค่ะ แต่แบบ
เวลาน้องแบบเหมือนเฟรลี่

พ่อแม่เป็นห่วงไหมคะตรงจุดนั้นอะไรเงี้ย

เขาติดกี้กับพี่ชายเพราะเราเลี้ยงกันเอง

อันนั้นของจริงสิบกว่าชั่วโมงเนี่ย

รู้สึกว่าเราชิลมากยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะ
ถ้าเรื่องเรียนใช่ค่ะ วางแผนไว้ไหมคิดคิดเนิ่นๆว่าอยากจะให้นานาชาติหรือลงใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงนี่คิดไว้แล้วค่ะแต่ว่ายังตกลงกันไม่ได้

หรืออยากให้ใกล้บ้าน
รับไปส่งง่ายไม่อยากให้แบบลูกแบบทรมานนั่งรถไกล

เป็นเป็นสถาบันที่ให้อบรมดีกัน

อยากจะให้เขามีความเป็นไทยคือคือ

เป็นไม่อยากให้แบบเป็นฝรั่งหรือว่าอะไรอย่างนั้น
แต่ว่ามันก็มีปะปนคละกันอยู่แล้ว
แต่ว่าพื้นฐานเลยสำหรับชายไทยอยากให้เขามีความเป็นไทยสูง
คิดว่าฝ่ายไหนจะชนะพี่ กดดันจัง
จริงเราก็อุ้มเขามานะในท้อง

พอยกอันนี้ขึ้นมาปั๊บก็ยอมแพ้ทุกครั้ง

เพราะจริงคิดว่าตอนนี้ทางเลือก
เรื่องทางด้านการเรียนค่อนข้างเยอะ

เพราะตลอดเวลานี้คือตั้งแต่เลี้ยงเขามา
ก็เราพยายามทำอะไรที่เราแฮปปี้

ว่ามันระยะยาวก็ทำให้ทุกอย่างดี

ประสบความสำเร็จแล้วพี่ชายไม่กลัวคนเลย
ขออนุญาต กล้องน้องนะคะกล้องน้องนะคะพี่นะ พี่จ้า พี่จ้า
ย

นึกถึงใครรู้
ขอกล้องซ้ายด้วยครับกล้องซ้ายด้วยครับ
จิกมี่อะมีความคล้ายคลึง มองพี่เฉยเลย สาย จาง เออ เรียบร้อยไหมเอาพี่บัว เขามีความสงสัยกับเธอจริง นี้ด้วยนะคะพี่วิกกี้พี่ชาย เอ๋ เอ๋ นี่นี่นี่
เดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม
มองแต่เรา

ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ดีเจดาด้า